เรายังมีอีกจุดนึงนะคุณศักดิ์สิทธิบุญรัฐเนี่ย

คืออยู่ในพื้นที่ห่างจากจุดระเบิดเนี่ย
แค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเองตอนนี้คุณศักดิ์สิทธิ์

จากจุดเกิดเหตุนะคะไปติดตามบรรยากาศพร้อมกันเลยค่ะ
ฮัลโหล พี่เกได้ยินได้ยินนะครับ เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะคุณ ฮัลโหลครับพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ที่บริเวณจุดเกิดเหตุสักครู่ที่ผ่านมา
เมื่อประมาณห้านาทีที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชม

จุดที่เจ้าหน้าที่กำลังเข้าไปนั้นเนี่ยนะครับ
จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงสองนายเข้าไป

มีไฟนะครับโหมลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง

รวมถึงนักข่าวแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่าง

เพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุซ้ำขึ้น

ว่ามันเป็นการ ดันแก๊สที่เหลือออกนะครับ
ก็ทำให้มีเพลิงเนี่ยลุกไหม้ขึ้นมา
คุณจะเห็นคุณผู้ชมจะเห็นว่าตรงนั้นเนี่ยนะครับ
เป็นจุด ที่เป็นจุดระเบิดและค่อนข้างใหญ่จริงๆ
ก็จะเห็นมีท่อก๊าซเนี่ยนะครับ

มีน่าจะเป็นเศษรถนะฮะ
จอดอยู่แล้วก็มีรถแบ็คโฮได้รับความเสียหายไหม้อยู่ตรงนั้นด้วย
แต่ยังคงมีควันโพยพุ่งขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
มีไฟเกิดขึ้นมาเป็นระยะระยะตอนแรกเราตกใจกันนะครับ

แต่เจ้าหน้าที่ก็พยายามควบคุมไฟแล้วก็มีการฉีดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูมาอีกนะฮะถัดจากจุดที่เป็นจุดระเบิดประมาณห้าสิบเมตร
ตรงนี้เป็นบึงกั้นนะครับ จะเห็นได้ว่าจุดข้างๆกันนั้นเป็นบ้านของประชาชน
เมื่อสักครู่เราไปรายงานสดมามีประมาณสิบห้าหลัง
จะเห็นได้ว่าได้รับความเสียหายเป็นแถบทั้งหมดเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงตอนนี้ได้มีการฉีดน้ำ
จุดที่มีเพลิงไหม้มีควันไฟอยู่ก็มีการฉีดให้ไฟสงบอยู่
แล้วก็กันประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องออกมาแล้วนะครับ
เพราะว่าได้รับการรายงานว่ายังคงมีการ ตัดไฟยังไม่หมดนะครับ
อาจจะทำให้เกิดไฟช็อตได้ก็จะเห็นว่ามี สายไฟห้อยระโย
ระยางลงมานะครับ เป็นทางยาวเลย

แต่ถูกดินที่ระเบิดเนี่ยทับถมไปหมดเลย
ถัดไปอีกคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็น สถานีตำรวจภูธ
คอนเปรงนะฮะที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้น

เป็นเศษคล้ายเป็นหินเป็นดิน

รถที่จอดบริเวณนั้นได้รับความเสียหาย

นี่เป็นถนนเทพราชลาดกระบัง
ว่ามีการตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่
การไฟฟ้าเริ่มมีการมา

ให้สามารถสัญจรได้ตามปกตินะครับ

รถตำรวจรถเจ้าหน้าที่ต่าง

แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวอีกสักครู่จะมีการแถลงข่าว

ฝั่งตรงข้ามนี้ได้รับความยืนยัน

ผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้

แล้วก็เสียชีวิตไปหนึ่งคนนะครับ

เมื่อประมาณ สิบสามนาฬิกา

ไม่แน่ชัดนะครับแต่การจากการสอบถามชาวบ้านนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าก็มีการมีการทำนะฮะบริเวณใกล้จุดเกิดเหตุ
มีการมีขุดท่อมีการขุดดินนะฮะขุดดินแล้วอาจจะ ไปโดนท่อ
จนทำให้เกิดระเบิดขึ้นแต่สาเหตุนะครับยังไม่ยืนยันนะครับคุณผู้ชม
ให้คุณผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับจุดบ้านที่ถูกระเบิดตอนนี้
เจ้าหน้าที่มีการใช้เครื่องดับเพลิงรถดับเพลิงนะครับ
ฉีดน้ำเข้าไปในบ้านเพื่อให้เพลิงที่อยู่ด้านในนั้นสงบ
เพราะว่าเราจะเห็นว่ายังมีควันไฟ โผยพุ่งอยู่เล็กนะครับ
แล้วก็ไม่ให้สื่อมวลชนอยู่ตรงนั้นแล้วให้ออกมาตรงนี้กันทั้งหมด
นี่เป็นภาพบรรยากาศสดขนาดนี้ให้คุณผู้ชมดูนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ต่างที่เกี่ยวข้องก็จะมีการแถลงข่าวกัน
ส่วนเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้างานก็ยังคงดูแลความปลอดภัยอยู่ตรงนี้นะครับ
เมื่อสักครู่นี้นะครับเสาไฟฟ้าตรงนี้เสาไฟฟ้าแรงสูง
เจ้าหน้าที่ประมาณสี่นายนะครับได้ขึ้นไปดูแลความปลอดภัย
ดูแลการใช้ไฟฟ้าอยู่แล้วเมื่อสักครู่พอมีเพลิงไฟขึ้นมานะครับ
เจ้าหน้าที่ทั้งหมดก็เดินลงมาตอนนี้หยุดปฏิบัติงานแล้วนะครับ
เพราะว่ายังกังวลว่าอาจจะมีเพลิงลุกไหม้อย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเราไม่รู้ว่าควันมันจะออกมาตอนไหนไฟมันจะออกมาตอนไหนบ้างนะครับ
ก็ยังคงไม่ให้เจ้าหน้าที่ยังไม่ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับออกมาก่อน
เราก็จะเห็นว่ายังมีการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนู้นนะครับ
ทั้งเจ้าหน้าที่ผอถอเองก็ลงพื้นที่มาแล้ว
เจ้าหน้าที่ปตทด้วยตำรวจแล้วก็ทหารลงมาในพื้นที่ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ
ถ้าเกิดว่ามีอะไรคืบหน้าหรือมีการแถลงข่าวต่อไป

ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอตำบลเปรงครับ ขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ก็ระมัดระวังตัวกันด้วยเพราะว่าประมาทไม่ได้จริงๆ เพราะ ถ้าเกิดมีอุบัติเหตุหรือว่าเกิดการระเบิดซ้ำขึ้นมาเนี่ยอันตรายมาก ๆค่ะ ค่ะ ก็ส่งกำลังใจให้ทีมข่าวแล้วก็ เจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติงาน